ต่อไปพาไปที่อุดรธานีดีกว่ารู้จักเกาะคำชโนธใช่ไหม

นี่ที่ผมให้ดูอยู่นี้เป็นสิ่งที่ชาวบ้านที่จังหวัดอุดรธานีเขาฮือฮากันอย่างมาก
พ่อค้าแม่ค้าเขาเห็นภาพนี้เป็นภาพที่เขาส่งต่อกันไปกันมาในโลกโซเชียล
อาจจะส่งทางไลน์ก็ได้มันเป็นรูปงูเหลือมกำลังจะเขมือบแมวเหมียว

เห็นแล้วก็สงสารแมวคุณผู้ชมครับดูไปดูมาอ้าวชาวบ้านเขานะครับเขาไปตีเป็นเลขเด็ด

งวดที่แล้วแหมขออนุญาตใช้คำพูดนี้เลย

ครั้งก่อนหน้านี้เขาเคยเห็นงูเหลือมตัวนี้นี่แหละมันออกมาเขมือบแมวครั้งหนึ่งแล้วส่วนเนี่ยเป็นคลิปใหม่ที่ออกมาอีกแล้วก็แพร่ระบาดเหล่าบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่นั่นเขาได้มาก็เอามาดูสุดท้ายตีเป็นเลขอีกแล้วแต่เลขอะไรไม่รู้นะไม่ได้บอก

งูเขาหมายถึงเลขอะไรเลขแปดหรือเลขเก้าบอกมา
แล้วแต่ตีความแต่ถ้าบอกผมกลัวอย่างเดียวกลัวเลขมันจะ
แก่น เอาบอกก็ว่าก็ว่ากันไปนะคะแต่ว่า